สะเทือนใจของวงการบันเทิงอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ว่าได้นะคะ
เมื่อลูกดิวของเราเนี่ยแหละค่ะเราเล่าข่าวบ่อยเนาะ
มาโพสต์คลิปนะคะเล่าเรื่องราวที่เป็นบาดแผลในใจของเธอ

ระหว่างที่เล่า เหตุการณ์ ไปตามคลิปที่ เห็นเนี่ยค่ะว่า ทำไม อยู่ๆ ถึงออก
ร้องไห้ไปหลายครั้งหลายหนมาก
ซึ่งบุคคลที่ทำร้ายร่างกายของดิวเนี่ยที่เธอบอกนะคะ
ก็คืออดีตแฟนของเธอชื่อว่าเบ้นเนี่ยค่ะ
ที่มีเกี่ยวกับเว็บพนงพนันที่เขาเป็นข่าวกันเนี่ยค่ะ
ซึ่งเรื่องราวในคลิปนะคะก็ได้เล่าถึงการโดนทำร้ายร่างกาย

คือเชื่อว่าหลายคนเห็นภาพมาแล้วนะภาพที่โดนทำร้ายเนี่ย
คือเขาบอกว่าเอามาม่าร้อนลาดหัวค่ะ
และที่สะเทือนใจที่สุดคือการเปิดเผยภาพ
ถูกทำร้ายร่างกายตามจุดต่าง

ไม่อยากให้เกิดขึ้น มันสะเทือนใจมากนะคะ
แล้วเธอออกมาเปิดเผยบาดแผลอย่างที่เห็นหน้าจอเนี่ยค่ะ
เพื่อบอกว่าจุดประสงค์ในการเปิดโปรงนะคะ
สิ่งที่ ตัวเธอต้องทุกข์ ทรมานกับอดีตแฟนนะคะเคยโดนทำร้ายมาก่อน
และคนในครอบครัวไม่เคยเหลวแลเลย
ตัดสินใจออกมาพูดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อตัวเอง
พร้อมขอโทษทุกคนที่ต้องเดือดร้อนกับเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะในรายการข่าวใส่ไข่พี่หนุ่มกัญชัยพี่ชายที่แสนดี
คุณผู้ชมก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยค่ะ
ตัวพี่หนุ่มเองนะคะเป็น คนแรก เลยที่พูด ตรงๆ กล้า ออกมาพูดไม่ได้คิดอะไรละฉัน รู้อย่างเดียวว่าวันนี้
ถึงเหตุการณ์ที่ดิวถูกทำร้ายร่างกาย
ซึ่งพี่ หนุ่มได้เล่าเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์ นี้ด้วยนะคะว่าแล้วก็กดปุ่ม โป้งโดย การที่เธอเนี่ย
เรื่องราวที่นำมาพูดได้รับอนุญาตจากดิวแล้ว
สิ่งที่ดิวต้องเจอเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงจนไม่มีใครคาดคิดได้
ย้อนไปสองสามปีที่แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งมีข่าวเมาส์
ว่ามีแบบว่านางร้ายเบี้ยวกงเบี้ยวกอง
เราไม่รู้เลยว่าเป็นดิวเลยได้ยินแต่เราไม่รู้เป็นใครอะ
ภาพลักษณ์ของดิวเป็นสาวเปรี้ยวสาวแบบว่าเที่ยวปาร์ตี้ล่ะ
คนก็เลยมองไปในทิศทางนั้นว่าเอ๊ะติดเที่ยวจนเทงานหรือเปล่า
คือด้านลบแหละนะ ไม่ใครจะไปรู้ว่าดิวถูกทำร้ายร่างกาย
ดูสภาพคนถ้าหัวแตกแล้วเราเป็นดาราแล้วเรามาถ่ายงานมันไม่ได้
หน้าเลือดเป็น คือแบบชกเข้าใบหน้าแบบหน้ามีบาดแผลจะไปออกถ่ายละครได้ไงคุณผู้ชม
และที่ทำเอาหลายคนช็อกไปหนักกว่าเก่าค่ะ
เมื่อพี่หนุ่มพูดว่ากว่าดิวจะหลุดพ้นออกมาจากอดีตแฟนคนนี้ได้
ต้องให้คนเข้าไปช่วยเอาตัวเธอออกมา
เพราะสภาพตอนนั้นโดนทำร้ายอย่างรุนแรงถึงขั้นต้องนำตัวส่งห้องไอซียูกันเลยทีเดียว

ถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อสามปีก่อน
เราจะรู้กันเลยว่าดิวอริสราในวงการบันเทิงเนี่ยทุกคนจะพูดกันหมดเลยว่า
ดิวเท ไม่มา ทำงานแองจี้ก็รู้ใช่ไหม อ่า อ่า ดิเท ค่ะ
ไม่มาทำงานมาทำงานสายวันนี้ก็ไม่มา
อยู่ดีหายตัวไปไม่ มากองถ่ายป่วย ไม่สบายใช่ เหมือน
เหมือนรับงานรายการแม่ไว้ก็หายไปแม่ก็เนาะ
จนกระทั่งผู้จัดเราเรารายกงรายการ อะไรเนี่ย กับฉันไม่ค่อย กล้าไง

วันดีคืนดีจะลุกไปทำงานเสร็จปุ๊บ

ต่อยหน้า ให้หน้าแตก ให้เป็นแผล ก็ไม่ต้องไป ต่อยหน้า คืออันนี้ อืม ถ่ายละครไม่ได้สองเรื่อง ว้ายคือให้เป็นแผล
อะไรอย่างนี้ถามว่าเขาหลุดออกมาได้ยังไงเนี่ย

หลุดออกมาได้ยังไงคือก็มีคนไปช่วย
ต้องมีคนไปช่วย มีคนไปช่วยออกมา

มีคนไปช่วยออกมาถึงออกมาได้แล้วช่วยออกมาได้
ในวันที่ช่วยออกมาได้ เข้า ไอ ซี ยู อืม
พี่แจ๊คคือเราไม่ได้เป็นญาติคุณดิวแต่เราฟังแล้วเรายังรู้สึกเจ็บปวดเลย
ในฐานะที่แบบว่าก็ติดตามศิลปินดาราท่านหนึ่งนะ
ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตคุณดิวที่แบบหลายคนพี่แจ๊ค
เขาบอกกันว่าอยากจะเกิดเป็นดิวอริสรา
อยากจะมีอาชีพเป็นดิวอริสราชีวิตเธอสวยโรยด้วยกลีบกุหลาบมาตลอดเลย

คือต้องอดทนขนาดไหนนะแล้วก็เป็นที่เปิดเผยแล้วเนาะ
ว่าคนที่ออกที่เข้าไปช่วยมาได้ก็คือพี่ไผ่ลิกพี่ชายที่แสนดีค่ะคุณผู้ชม
หลังจากเรื่องราวของดิวถูกแชร์ในโลกโซเชียลนะคะ
คนใกล้ชิดเนี่ยก็เป็นกำลังใจสำคัญนะคะเนี่ยค่ะ
ต่างส่งกำลังใจให้แบบดิวเยอะมากนะคะ
มีทั้งส่งกำลังใจและเห็นใจดิวที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่
เจ็บปวดเพียงลำพังแล้วเราไม่เคยรู้เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
คุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์คุณแอร์นะคะ
คุณเป้ยคุณเจนนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์

ซึ่งเหตุการณ์ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจนะคะ
อย่างที่บอกไปเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย
ใครก็ตามแต่การทำร้ายร่างกายความรุนแรงมันไม่ดีนะคะ

พอได้ฟังแบบนี้ก็คือช็อกไปเลย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอฟังอีกฝั่งแล้วเนาะ
แต่ว่าวันที่ฟังคุณดิวให้สัมภาษณ์มีช่วงหนึ่งที่คุณดิวบอกว่า
ทำไมเธอต้องรู้สึกภาวะทุกครั้งที่เห็นคนยกมือเสย
ค่ยกมือเสยผมก็ ตกใจ แล้วอะ เออ ผวาเนาะ จริง เธอก็กลัวแล้ว เออ อะ เป็นกำลังใจให้คุณดิวจริงๆเออ นะอะฟังแล้วหดหู่นะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยว